ก็จะเป็นวันสำคัญของชาวอเมริกันนะครับ
เนื่องจากว่าจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่

ในฐานะเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ

ซึ่งว่าที่ตัวแทนจากสองพักใหญ่

อย่างฮิลลาลีคลินตันและก็โดนัลด์ทรัมป์
ต่างก็ได้ย้ำถึงความยิ่งใหญ่ของสหรัฐอเมริกานะครับ
ขณะที่ในห่วงเวลาที่ความเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาถึง
ชาวอเมริกันจำนวนหนึ่งครับบอกว่า
พวกเขายังเชื่อในความยิ่งใหญ่ของสหรัฐ
และยังรักประเทศของตัวเอง
เพียงแต่สิ่งหนึ่งที่น่ากังวลอยู่ตอนนี้ก็คือ
พวกเขาไม่เชื่อถือนักการเมือง
ติดตามเรื่องนี้จากคุณนัทพรเทาตะกูครับ
แม้จะมีความพยายามสกัดดาวรุ่ง
จากสมาชิกระดับสูงในพักรีพับลิกัน
แต่เหมือนจะยังไม่มีใครสามารถหยุดยั้งโดนัลด์ทรัมป์
ที่ตอนนี้ถือเป็นว่าที่ตัวแทนพรรค
ชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ซึ่งทรัมป์ได้ประกาศว่าหากเป็นผู้นำประเทศ
จะนำพาสหรัฐกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง

แม้เบอร์นี่แซนเดอร์สจะยังไม่ประกาศถอนตัว

แต่ฮิลลาลีคลินตันก็ได้จำนวนผู้แทนจากการเลือกตั้งขั้นต้น
เพียงพอที่จะเป็นตัวแทนพักเดโมแครตแล้ว

ว่าอเมริกาไม่เคยหยุดเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่
อย่างไรก็ตามก็ได้มีการตั้งคำถามว่า
ความยิ่งใหญ่ที่ว่านี้หมายถึงอะไร
เขาบอกว่าอเมริกาเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
มัวบอกว่าตัวเองมาจากยุคที่มีกฎหมายแบ่งแยกสีผิว
ที่คนผิวสีไม่สามารถนั่งปะปน
กับคนผิวขาวในบาร์หรือร้านอาหารได้
มองความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากจุดนั้นถึงตอนนี้
นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในอเมริกาที่เดียวเท่านั้น
หากต้องการจะนำประเทศไปสู่หนทางที่ถูกต้อง
อเมริกันจำเป็นที่จะต้องร่วมมือและเรียนรู้ที่จะมอบความรักให้กัน
เขาบอกนี่เป็นหลักการพื้นฐานของประเทศนี้
ส่วนคิมเบอร์รี่จุงเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กในนครชิคาโกบอกว่า
พ่อแม่ของเธออพยพจากฮ่องกงมาตั้งถิ่นฐานในสหรัฐ
ประเทศที่ยิ่งใหญ่นี้ได้ให้โอกาสครอบครัวเธอหลายอย่าง
และพ่อแม่ของเธอได้อุทิศหลายอย่างให้กับสังคม
หวังว่าจะเป็นแบบพ่อแม่ของเธอ
หวังให้ชาวอเมริกันทำประโยชน์ให้สังคมมากขึ้น
มากกว่าจะคาดหวังว่าประเทศนี้จะให้อะไรกับตัวเองเท่านั้น
เธอมองว่าในฐานะที่ทุกคนเป็นชาวอเมริกัน
ทุกคนมีหน้าที่และความรับผิดชอบ
ที่จะรักษาความยิ่งใหญ่ของอเม
เมริกา America's great. It could be a lot better if the politicians

แต่จะดีกว่านี้หากนักการเมืองไม่เอาแต่ต่อสู้กันตลอดเวลา
และปฏิบัติต่อประชาชนอย่างเป็นธรรมแบบที่ปฏิบัติต่อตัวเอง
เขาบอกว่ารัฐบาลสหรัฐจำเป็นต้องทำสิ่งที่ถูกต้อง
เพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อกระเป๋าของใครคนใดคนหนึ่ง
คืออนาคตของลูกหลานและคนรุ่นต่อไป
รวมถึงหนทางที่ประเทศกำลังจะเดินไปข้างหน้า
และการต่อสู้กันเองของนักการเมือง
เขาบอกว่านี่อาจเป็นหนทางที่ถูกต้องสำหรับคนรวย
แต่สำหรับคนยากจนในประเทศแล้ว
นี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการ
บอกว่าในประเทศนี้มีความตึงเครียด
หวัดกลัวและความไม่รู้อยู่หลายอย่าง
กังวลว่าบางปัญหาที่จำเป็นต้องแก้ไข

การใช้ความรุนแรงของตำรวจกำลังจะถูกหลงลืม
และสังคมจะไม่สามารถร่วมกันแก้ปัญหาเหล่านี้ได้
แต่ก็ยังมีความหวังต่ออนาคตในคนอเมริกันรุ่นใหม่
ปรารถนาจะสร้างความแตกต่าง
และจัดการกับปัญหาที่ถูกส่งต่อมาจากคนรุ่นก่อนหน้า
วันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ชาวอเมริกันจะเลือกประธานาธิบดีคนใหม่
ขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศมหาอำนาจ
ที่ประชาชนมีความหลากหลาย
ทั้งทางเชื้อชาติวัฒนธรรมสถานะทางเศรษฐกิจ
จนถึงมุมมองทางการเมืองและสังคม

สะท้อนความต้องการของชาวอเมริกัน
ต่อทิศทางข้างหน้าของประเทศ
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน